ที่ศูนย์เรียนรู้เรือหัวโทงจำลองบ้านคลองรั้วตำบลตลิ่งชันอำเภอคลองเหนือจังหวัดกระบี่
กลุ่มชาวบ้านในพื้นที่ได้ช่วยกันเร่งต่อเรือหัวโทงจำลอง
ซึ่งมีออเดอร์เข้ามาจำนวนมากทั้งในพื้นที่และต่างจังหวัด

ส่งผลให้ชาวบ้านในชุมชนมีรายได้มากขึ้น
เรือหัวโทงหรือเรือหางยาวเป็นยานพาหนะที่นิยมใช้กันมากในพื้นที่จังหวัดกระบี่
ชาวบ้านต้องใช้เรือหัวโทงในการประกอบอาชีพทำประมง
รับจ้างพานักท่องเที่ยวออกเที่ยวตามเกาะต่างๆ

ส่วนเรือหัวทงจำลองที่กลุ่มชาวบ้านผลิตเป็นเรือขนาดเล็กลงมาจากเรือจริง
เหมาะจะนำไปใช้ประดับตกแต่งร้านค้าบ้านเรือนหรือโรงแรมที่พัก
โดยมีราคาตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทถึง สองแสนห้าหมื่น บาท
ใช้เวลาในการต่อเรือแต่ละลำ สิบถึงสิบห้า วัน
ซึ่งต้องใช้ทั้งความชำนาญความละเอียด
เพราะเป็นงานฝีมือที่ต้องอนุรักษ์สืบสารให้คงอยู่ต่อไป